คุณผู้ชมฮะได้เวลาแล้วที่จะไปตามหาผู้โชคดีในวันนี้
จะเป็นใครไปติดตามกันเลยที่สตูดิโอแจกโชค โกยเลย ยังคงดำเนินต่อไปอย่างไม่หยุดยั้งกับกิจกรรมการจับฝาเครื่องดื่มคาราบาวแดงและคันโซคูณสองเพื่อลุ้นรางวัลมอเตอร์ไซค์ร้อยคันและโชคใหญ่ทองคำ
ค่าหนึ่งล้านบาทกับแคมเปญ
บาวแดงช่วยคนไทยสร้างอาชีพปี สอง
อยากลุ้นโชคอย่าหยุดส่งฝา
ยิ่งส่งมากยิ่งมีสิทธิ์มาก
ล้านต่อไป หนึ่ง กรกฎาคมนี้
เป็นอะไร ทำไมทำไมดูถอนหายใจอะไรขนาด
วันจันทร์อีกแล้วอะคุณท้อแล้วเนี่ยท้อแล้ว

ต้นสัปดาห์อย่าเพิ่งท้อเพราะมันก็มีสิ่งดีๆรอเราอยู่เหมือนกันนะ

ใช่แล้ว เอ้าเนี่ยเป็นวันจันทร์แรกแห่งการแจกโชคกับกิจกรรม เฮ้ย
บาวแดงช่วยคนไทยสร้างอาชีพปีสอง

Yellow Mango อีโต้
เดี๋ยวอย่างมอเตอร์ไซค์อะ

คันโซคุณสอง
มีแต่อันดีๆ มีแต่สิ่งที่ ต้องทำให้เราร้องโอ้โหโอ้โเออดีดี ดีเอ้ยใช่ไหมล่ะ

ไม่ยากหรอกคุณผู้ชมถ้าหากว่าติดตามดูรายการตลอดข่าวนี่นะ
จะมีสิ่งดีๆรออยู่โดยเฉพาะคนที่ส่งฝาคาราบาวแดงและฝาคันโซคูณสองมา

ใช่แล้วค่ะง่ายขนาดนี้ดิฉันไม่ท้อแล้วค่ะสู้ค่ะสู้
เมื่อมีแรงจะสู้แล้วไปดูกติกากันก่อนครับ
กติกาลุ้นล้านและมอเตอร์ไซค์ร้อยคันนี่ง่าย
เพียงส่งฝาคาราบาวแดงเขียนคำว่าวิตามิน บี สิบสอง
ตามด้วยชื่อนามสกุลเบอร์โทรศัพท์เขียนด้วยลายมือเท่านั้น
หรือส่งฝาคันโซคูณสองแล้วเขียนคำว่าตับ
ตามด้วยชื่อนามสกุลเบอร์โทรศัพท์เขียนด้วยลายมือเช่นกัน
พับใส่ฝาแล้วบีบส่งที่กล่องรับชิ้นส่วน
ตามร้านค้าที่ร่วมรายการหรือที่อยู่ตามที่ปรากฏ
ส่งได้แล้วตั้งแต่วันนี้ถึง สามสิบเอ็ด กรกฎาคม สองพันห้า
ประกาศผลทุกวันในรายการตลอดข่าว
เวลาเก้านาฬิกาสามสิบนาที
เห็นไหมว่ากติกามันง่ายมาก ๆ เลย
ถ้าเข้าใจแล้วก็ต้องรีบส่งฝามาร่วมสนุกกันค่ะ

เหลืออีกห้าวันเท่านั้นก็จะได้ลุ้นแล้ว
ว่าใครจะเป็นผู้โชคดีที่จะได้รับทองคำมูลค่าหนึ่งล้านบาทครั้งที่สองค่ะ

มาคิดเพลินๆถ้าน้องใบตองได้ทองคำมูลค่าหนึ่งล้านบาท

สมมุติว่าได้ได้มาหนึ่งแท่ง แล้วดิฉันก็จะเอามีดมาสับสับสับสับซอยซอยจากหนึ่งมันจะเป็นสองสาม ใช่
สี่ ห้า เป็นร้อยเป็นล้านเลย แล้วก็ชุบแป้งแล้วก็ทอดจิ้มกับน้ำจิ้มอร่อยดี
ไม่ใช่กล้วยฉาบ ทองไม่ใช่เต้าหู้
เหรอ มันจะได้เยอะขึ้นไงไม่ได้เหรอ บ้าหรือไงโอ้ยเอางั้นก็คิดเพลินๆไป
แต่คนที่เขาจะได้รางวัลจากคาราบาลแดงรออยู่แล้วอ่านะใช่
แต่อยากบอกคุณผู้ชมอย่างนี้ คนเรามันมีกรรม ยังไง กรรมอะไร
กรรมที่เกิดจากการกิน กิโล เขาเรียกว่า

โกยเลย
สูงเลยสูงอีก
เยอะแรงเยอะแรงเยอะหัวเยอะโกยอีกโกยสูงค่ะ

ยังไม่ได้ค่ะเอาอีกค่ะ
เอาเลยค่ะอีกนิดนึงนิดเดียวได้แล้วยินดีด้วยค่ะ ผู้โชคดีได้แก่ คุณกวีศักดิ์วงศ์ โอ้โหโชคดีจริงๆยินดีด้วยกับผู้โชคดีนะคะ
อย่าลืมนะคะส่งชิ้นส่วนมาได้ที่ร้าน ซี เจ มอ
ร้านถูกดีมีมาตรฐานร้านค้าที่ร่วมรายการ
หรือจะส่งได้ที่ที่อยู่นี้เลยตู้ปนสองบางประกง
ฉะเชิงเซาสองสี่หนึ่งสามศูนย์ก็ได้จ้า
ใช่แล้วค่ะส่วนใครอยากจะลุ้นว่าเป็นผู้โชคดีหรือไม่นะคะ
ก็ต้องติดตามรายการตลอดข่าวทุกวันเวลาเก้าโมงครึ่งค่ะ
ผมย้ำนะทำให้ถูกกติกากันด้วยเขียนบีบส่งนะครับ
ยิ่งส่งมากยิ่งมีสิทธิ์มากค่ะ
ถ้าอย่างนั้นอย่าลืมนะคะส่งกันมาเยอะค่ะ
และไปติดตามความสนุกกับตลอดข่าวกันต่อเลย